ส่วนเมื่อวานนี้นะครับทัพนักเตะชลบุรี เอฟ ซี พร้อมด้วยทีมบริหารนะครับ
ก็เดินทางไปร่วมแสดงความไว้อาลัยแล้วก็ร่วมเป็นเจ้าภาพในงานบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
กุศลศพนะครับคุณกัญญาพงหัสบันนะครับที่วัดเนินตามาก
หลังจากที่เสียชีวิตเพราะว่าถูกวรวุฒิสุขุนาเนี่ยขับรถชนนะครับ
จากการมึนเมา นอกจากนั้นชลบุรีเองก็ยังประกาศลงโทษแบนทางเฉลิมพงษ์
เกิดแก้วนะครับที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมผิดวินัยสโมสรจากกรณีที่มีภาพ
เขาเนี่ยไปวิวาทใส่ตำรวจนะครับจากเหตุการณ์ที่วรวุฒินั้นขับรถชน
โดยห้ามเล่นเกมไทยลีกแล้วก็บอลถ้วยรวมสองนัดด้วยกันนะครับ
ไปอีกนะครับแล้วก็เพิ่มบทลงโทษกรณีที่เกิดเหตุการณ์หนักแบบนี้อีกใน
ทีมนะครับส่วนความพร้อมเกมไทยลีกวันนี้ครับ
ชมบุรีอันดับสามจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสุโขทัยอันดับสิบสองนะครับ
โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกุญซือชลบุรีก็นัดล่าสุดนั้นบุกเสมอราชบุรี
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็ทำให้ไม่ชนะใครมาสองนัดติดแล้วนะครับ
เกมนี้ก็มีปัญหาเรื่องของผู้รักษาประตูนะครับหลังจากที่วรวุฒิสุขุนาเนี่ย
ก่อเรื่องนะครับก็จะใช้ผู้รักษาประตูดาวรุ่งมือสามนะครับ
อย่างทางชมพัฒน์บุญเลิศเฝ้าเสานะครับพร้อมได้กับเดโต้เคลิสพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีม
รวมทั้งพิทักษ์พิมแป้แล้วก็ดาริโดอาเวสที่จะกลับมาเป็น สิบเอ็ด คนแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฤดูกาลที่แล้วเจอกันเล็กแรกสุโขทัยเอาชนะแพ้ชลบุรี เอฟ ซี ไปก่อนนะครับ
หนึ่งต่อสอง ส่วนเลขสองชลบุรี เอฟ ซี เสมอกับสุโขทัย เอฟ ซี ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ
แต่ว่าการเจอกันในไทยลีกที่บ้านของชลบุรี เอฟ ซี ห้านัดชลบุรีนั้นชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ
โปรแกรมไทยลีกวันนี้อีกสองคู่นะครับก็แข่งขันกัน สิบแปดนาฬิกา
ประจวบพบกับขอนแก่น แล้วก็ สิบเก้านาฬิกา บีจีพบกับลำปาง